เรามาดูความสวยงามของโลกใต้ทะเลกันบ้างนะฮะ

ตอนนี้นะนักดำน้ำที่เกาะพีพีเขาฮือฮาเลยนะฮะ
เห็นกระเบนนกไหว้อยู่ในน้ำ

กระเบนนะฮะเขามีครีบด้านข้าง
คล้ายกับการบินของนก
บินไปบินมาอยู่ในน้ำที่เกาะพีพีนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหไม่ค่อยจะเห็นที่นี่นะครับ
ดังนั้นเมื่อเห็นแล้วเราก็เลยต้องนำภาพมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้

กระเบนนกธรรมดาบางทีเราก็เห็นกันอยู่ในตู้อควาเรียม

แต่ถ้าไปดำน้ำก็จะเจอแบบนี้
นี่ค่ะมีคนดำน้ำตามเขาไป

ใช่ฮะนี่น้ำสวยจริงนะครับ
นี่นักดำน้ำที่เกาะพีเขาฮือฮา
เมื่อพบกับปลากระเบนขนาดใหญ่ว่ายน้ำหากิน

โพสต์ลงในกลุ่มไลน์แจ้งข่าวเกาะพีพีนะครับ
บอกว่าเป็นภาพขณะที่ปลากระเบนนก
หรือว่ากระเบนเนื้อดำหรือว่ากระเบนค้างคาวขนาดลำตัว
กว้างถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร

กำลังว่ายน้ำหากินดังเช่นโบกบินอยู่ใต้ทะเล

โดยปลากระเบนชนิดนี้นะครับหาดูและพบเจอได้ยากมาก
การที่มาเจอที่เกาะพีพีทำให้นักดำน้ำ
และกลุ่มผู้ประกอบการให้ความสนใจอย่างมากนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสีสันโลกใต้ทะเลของเกาะพีพีเลยทีเดียวครับ
ขณะที่นักดำน้ำเกาะพีพีอย่างคุณพี่ไก่โต้งบอกว่า
การเจอกระเบนนกที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้
ในจุดดำน้ำรอบเกาะพีพีถือเป็นเรื่องที่น่าดีใจ
เพราะกระเบนชนิดนี้พบเจอได้ยากมาก
เหมือนกับเวลาเราลงไปใต้น้ำแล้วไปเจอฉลามวานนั่นแหละ
คือไม่ได้จะพบเจอกันได้ง่ายนะ

ดังนั้นนะครับก็นี่แหละพอมาเจอกันที่เกาะพีพีก็เลยตื่นเต้น

แล้วเขาบินอยู่ใต้น้ำสวยงามนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่อีกนานไหมด้วยนะ
ใครที่เป็นนักดำน้ำนะก็อยากจะไปกันแต่ชี้จุดไม่ได้จริง
แสดงว่าระบบนิเวศใต้ทะเลค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
เวลาที่เห็นสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ